ภาพนี้เหตุการณ์นี้อาจจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับการเดินทางบนท้องถนนเนี่ยค่ะ
คือรถฉุกเฉินก็รีบเพื่อที่จะไปรับผู้ป่วยไปช่วยชีวิตนะคะ
อีกฝ่ายหนึ่งก็มาตามสัญญาณไฟ เนี่ยค่ะแล้วสุดท้ายมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ
นะคะตรงสี่แยกไฟแดงบ้านกรอกสมบูรณ์ถนนสาย สามศูนย์เจ็ดเก้า
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีประมาณสักหนึ่งทุ่มนะคะ
ของเมื่อวานนี้สภาพรถเนี่ยค่ะรถฉุกเฉินนี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็น
นี่ดีไม่มีผู้ป่วยอยู่ข้างในนะคะรอยชนเนี่ยคือชนกลางลำเลยค่ะครับ
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในนั้นเนี่ยกระเด็นออกนอกรถฉุกเฉินสองคนได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ส่วนรถกระบะคู่กรณีก็สภาพไม่ต่างกันเลยคุณผู้ชมนายวิรัตอายุสี่สิบเก้าปี
คนขับไม่บาดเจ็บยืนรอให้การกับตำรวจอ้างว่าขนผักมาจากสะแก้ว
จะไปส่งที่ราชบุรีมาถึงสี่แยกเขาบอกเขาเห็นสัญญาณไฟเขียวเขาก็ขับข้ามแยกตามปกติ
แต่ว่าไม่คิดว่าจะเจอรถพยาบาลที่ข้ามอีกฝั่งมาด้วยค่ะ ครับ
ช่วงนั้นเป็นไฟไฟเขียวไฟเขียวของเราครับผมแล้วรถเขาฝ่าไฟแดง
ฝ่าไฟแดงมาได้ยินเสียงสัญญาณอะไรไหมผมได้ยินมาผมก็ได้ยินแค่ตรงเนี้ย
ทางตำรวจเนี่ยบอกว่าเบื้องต้นก็ตรวจแอลกอฮอล์ทั้งสองฝ่ายนะคะ
ส่วนสาเหตุที่เฉียวชนกันตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่
ซึ่งคนขับรถกระบะเนี่ยให้การบอกว่าขับมาในช่วงสัญญาณไฟเขียว
ส่วนคนขับรถฉุกเฉินได้รับแจ้งว่าบาดเจ็บเล็กน้อยเดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลก่อนแล้วจะสอบปากคำนะคะ
ขณะที่ผู้บริหารโรงพยาบาลเอกชนต้นสังกัดชี้แจงบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการทางการแพทย์ หนึ่งหกหกเก้า
ว่ามีผู้ป่วยหญิงอายุกว่า แปดสิบ ปีไข้ขึ้นสูงก็คาดว่าน่าจะติดเชื้อกระแสเลือด
ก็เลยเอารถกู้ชีพของโรงพยาบาลไปรับ
ระหว่างทางเจอฝนตกพอถึงจุดนี้
รถพยาบาลก็เปิดสัญญาณไฟเพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่งถนน
แล้วช่วงนั้นเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งมีต้นไม้บังทัศนียภาพ
มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ
ต้นไม้ก็อาจจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งมองไม่เห็น
ทางโรงพยาบาลรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
พร้อมจะดูแลผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นบุคลากรของโรงพยาบาล
ส่วนคดีความอันนี้ก็ให้เป็นอำนาจของตำรวจ

ครับ ก็อุทาหรณ์ครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะคะ